มาพูดถึงเรื่องของลางบอกเหตุ
แต่ละท่านมีรางบอกเหตุอะไรที่เชื่อบ้างไหม
จิ้งจกทักไหมคะห้ามออกจากบ้าน

ผู้หญิงคนนี้ตอนแรกเขาไม่เชื่อนะคะ

มีอีการ้องแล้วก็มาเกาะอยู่ที่หลังบ้านเขา

คิดว่าคงจะมาหาอาหารกินแถวนี้ตามปกติ
แต่แอบคิดอยู่นิดเดียวว่า

ทำไมมันต้องมาช่วงเวลานี้

ใช่ค่ะแล้วผ่านไปแป๊บเดียวสามวัน
สามีล้มหัวฟาดพื้นตายในบ้านเลย

ตำรวจสพนสูงพร้อมมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมค่ะ
เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์คนลื่นล้มเสียชีวิต
ในบ้านเลขที่หกสิบเอ็ดนะคะ
ในอำเภอเมืองอุดรธานีไปพบศพ
นายทองรินมิตาอายุหกสิบสองปี
สภาพนอนหงายมีเลือดไหลออกที่ศีรษะ
ที่พื้นบ้านและผนังปูนมีคราบเลือดติดอยู่
จากการชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยนะคะแพทย์สันนิษฐานว่า
เสียชีวิตมาประมาณสี่ชั่วโมง ครับ
นางปิยานุษย์มิตาพันรยาของผู้ตาย
ให้การว่าสามีอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้ทำงาน
เพราะป่วยเป็นพิษสุราเรื้อรัง

เป็นแม่บ้านบริษัทแห่งหนึ่งในเมืองอุดร
พอเช้าไปทำงานปกติสามีก็อยู่บ้านลำพัง
ฟังพันรยาเล่าว่าก่อนหน้านี้ สองถึงสาม วันมีลางบอกเหตุเหมือนกัน
แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมาก
ลางบอกเหตุที่มาบอกก็คือมีอีกามาร้อง
อยู่ที่ต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน
ตัวเองก็ ห้าสิบห้าสิบนะครึ่งหนึ่งสบายใจครึ่งหนึ่งไม่สบายใจเนี่ยนะคะ

เพราะคนโบราณเขาบอกว่าถ้ามีอีกามาร้องแถวบ้าน
มันจะมาเอาชีวิตคนเป็นความเชื่อของคนแถวบ้านเนี่ยนะคะเอาฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเห็นว่ามีการ้อง มีการร้องอยู่หัวหัวเรือนค่ะ สองสามวันเลยว่าเมื่อเช้านี้ก็มาร้องค่ะ สองวันสามวันแล้วค่ะ วันไหน การที่กามาร้องบนหัวเรือนเนี่ยโบราณเขาถือว่ายังไง โบราณถือค่ะว่าจะมีคนมาดึงแต่เราเราบอกว่าไม่ต้องมาเอาแถวนี้
มีก็มาเอาชีวิตอย่างนี้เหรอ ค่ะ จากการที่พนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะ
รวมถึงเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเนี่ย
เปิดเผยข้อมูลออกมาแบบนี้นะคะบอกว่าผู้ตายน่าจะเดินออกมาที่หน้าบ้าน
แล้วก็ลื่นล้มศีรษะฟาดพื้นก่อนจนแตก
แต่ยังไม่เสียชีวิตทันทีนะพยายามจะลุกขึ้น
ใช้มือที่เปื้อนเลือดจับไปตามผนังปูน
เพราะว่ามันเห็นเลือดตามผนังปูนไงคะครับแต่ช่วงนั้นอะ

ก็เลยทำให้เสียชีวิตค่ะ อืมก็เป็นเรื่องของความเชื่อ
เรื่องเกี่ยวกับนกทักสัตว์ทักต่างนานาคุณผู้ชมแต่เรื่อง